การกินของชาวบ้านชาวเรากันหน่อย
นี่ร้านครัวคุณปู่นี่แหละอยู่สมุทรสงคราม
เขาบอกไงขายขายแค่สิบบาทเท่านั้นเอง
ถูกมากรีบไปทานเลยดีกว่าค่ะ
ที่เอาขึ้นมานี่สิบบาทเองเหรอเนี่ย สิบบาทเท่านั้น
สวนกระแสเศรษฐกิจเหลือเกินแต่เขาบอกว่าร้านนี้เขาเอาใจผู้บริโภค
เจ้าของร้านก็คือคุณธนกฤษปัญญาดิสวงศ์อายุห้าสิบสองปี
และคุณนัทธวัลกุสาอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เปิดร้านครัวคุณปู่ขายข้าวแกงสิบบาทขึ้นมา

กับสามีเนี่ยทำธุรกิจอาหารมานานกว่าสิบปี
จนกระทั่งได้กลับมาอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ดูซ้ายดูขวาเศรษฐกิจมันซบเศร้า
กำลังซื้อของลูกค้าก็ลดลง
ก็เลยปรับเปลี่ยนขายข้าวแกงในราคาสิบบาทดีกว่า

แล้วก็ถือว่าเป็นการทำความดีให้กับบ้านเกิดเมืองนอนด้วย
จุดเด่นของร้านนี้เห็นไหมเขาจะตักมาใส่ชาม
ชามเล็กเอากำลังว่าพอทาน
เธอมองว่าจริงการเสิร์ฟแบบตักทีเดียวใส่จาน

มันทำให้แยกรสชาติจากกันไม่ได้

แต่ถ้าลองทานแบบนี้คุณจะได้ตักหลายอย่างด้วยไง

สะอ้านทานด้วยกันหลายคนได้ก็เป็นแนวคิดของเธอนะคะ
ทีนี้ข้าวพูดถึงข้าวบ้างข้าวก็เลือกใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะ
แยกขายค่ะแยกขายกับข้าวและข้าวสวยในราคาจานละสิบบาท

คุณจะเอาข้าวกี่ชามจะเอากลับกี่อย่างก็ว่ากันไป
แล้วแต่ละวันจะมีเมนูอาหารสักประมาณยี่สิบอย่างหมุนเวียนกันไปค่ะ
เช่นแกงจืดพาโลพาแนงเทโพเป็นเมนูยอดฮิตร้านในข้าวแกงนะ

บาทยี่สิบสามสิบก็อิ่มแล้วอะน่ากิน
แล้วเขาเริ่มขายกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองนะคะ
พี่กัดร้านครัวคุณปู่ตั้งอยู่ตรงข้ามสพเมืองสมุทรสงคราม

เออให้เบอร์ไว้แล้วกันเนาะเผื่อใครอยากจะไป
แล้วไม่แค่นั้นทางร้านเขายังมีข้าวผัดกระเพราหมูด้วย

มีหมูกระทะร้อนไข่ดาวสองฟอง

ตามสั่งก็ได้คุณอยากได้อะไรก็สั่งเพิ่มไปนะคะก็ทั่วไป

เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าร้านครัวคุณปู่สมุทรสงคราม

ยั่วน้ำลายยามเช้าเลยนะชิสา